นาฬิกาสามนาทีอยู่กับสายตรวจโซเชียลนะครับ
เรื่องราวในโลกโซเชียลให้ตรวจสอบกันเยอะเลย

ที่บอกว่าเป็นภาพสะเทือนใจเพราะว่าเป็นคลิปด้วยนะคะ
เป็นภาพเคลื่อนไหวก็คือมีสุนัขสีดำ
เขาตกลงมาจากชั้นสี่ที่อาคารแห่งหนึ่งในย่านสามย่านนะคะ
ทีนี้ในช่วงเวลาที่ปรากฏในคลิป

แต่เป็นภาพในขณะที่เขาตกลงมาถึงพื้นแล้ว

จนกระทั่งหมดลมหายใจไปเลยนะคะ

ทำไมถึงตกลงมาสาเหตุ

หรือมีคนโยนเขาตกลงมา

เพราะว่าจากกรณีที่มีการแพร่ภาพนี้ออกมา

บอกว่าสุนัขที่ตายเนี่ย
ถูกคนงานก่อสร้างจับโยนลงมาจากอาคารนะคะ
ซึ่งก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นอย่างมาก
ทีนี้ก็ต้องมาตรวจดูว่าสาเหตุจริงเกิดจากอะไรนะคะ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลของไทยรัฐทีวีลงพื้นที่
พบว่าเป็นอาคารพาณิชย์สูงสี่ชั้นอยู่ระหว่างการก่อสร้าง
หัวหน้าคนงานเปิดเผยบอกว่าคุมงานก่อสร้างมาแปดเดือนแล้ว
ทราบว่ามีสุนัขที่คนเลี้ยงตกลงมาจากอาคารที่เขากำลังเกาะสร้างอยู่
ก็เลยรีบเดินทางมาดูโดยไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องราวใหญ่โตขนาดนี้
ส่วนสาเหตุคาดว่านะคะคาดว่านะคะสำหรับหัวหน้าของฝ่ายก่อสร้างนี้นะคะ
บอกว่าอาจจะเกิดจากสุนัขตัวนี้ตกใจ
เพราะว่าเคยเห็นสุนัขตัวนี้เหมือนกันแล้วก็สังเกตนิสัยของเขาอาการของเขา
ชอบตกใจกลัวคนแปลกหน้า
และช่วงเวลาดังกล่าวก็มักจะมีรถแบ็คโฮกำลังทุบตึกบริเวณใกล้เคียงด้วย
อาจจะเกิดเสียงดังและเสียงดังนี่แหละค่ะ
ทำให้สุนัขนี่ตกใจแล้วก็ตะเกียกตะกายผ่านกำแพง
ตกลงมาตายที่พื้น
โดยยืนยันว่าคนงานที่มาก่อสร้างไม่ได้โยนสุนัขลงมา
จนทำให้เกิดเหตุการณ์ที่แชร์ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ ฟังเสียงหัวหน้าคนงานค่ะ
ผมไม่โง่หรอกครับ ที่จะไปโยนหมาเอามาโชว์ชาวบ้านครับแบบนี้เชื่อผมเถอะ มันตกลงมาเอง ครับผม ทราบก็รู้จักกันก็คุยกันอยู่ ไม่มีก็เขาเราทราบคนที่แจ้งไหมคะ มีมีปัญหาอะไรกันไหมคะ
ยังเป็นคนมาเช่าแผงหมูในตลาดผมยังไปทำ
แต่ทีนี้ชาวบ้านในพื้นที่เปิดเผยข้อมูลออกมา
บอกว่าคืนวันที่สิบตุลาคมที่ผ่านมา
จากหมาแล้วมีแมวถูกโยนลงมาด้วยนะคะ
ตกลงมาใส่กระจกรถของคนที่จอดอยู่ด้านล่าง

และคิดว่าเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับแมวอาจจะเป็นอุบัติเหตุได้
แต่ทีนี้ สิบเอ็ด โมงเมื่อวานนี้เองค่ะ
มีเหตุการณ์เกิดขึ้นอีกก็คือมีสุนัขตกลงมา
ก็คือถูกจับโยนลงมา

โดยคิดว่าสุนัขไม่ได้ตกลงมาเองแน่นอน

เพราะว่านอกจากหมานอกจากสุนัขแล้วน้องหมาแล้ว
ก่อนหน้านี้ก็คือมีน้องแมวตกมาด้วย
และทีนี้หลังจากที่หัวหน้าฝ่ายก่อสร้างเขาบอกว่า
น่าจะตกลงมาเองโดยเป็นการตกใจ

แล้วก็ตะเกียกตะกายกำแพงจนตกลงมาจากชั้นสี่
ชาวบ้านบอกว่ากำแพงกั้นบริเวณดาดฟ้าสูงประมาณหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตร
สุนัขคงไม่สามารถปีนข้ามออกมาได้เอง
แล้วก็ยืนยันว่าคนงานที่ตำรวจเรียกไปพบ

ฟังเสียงแม่ค้าในพื้นที่เขาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังค่ะ
เราก็ออกมาดูนะคะแล้วคือตอนนั้นคือโมโหมากเลย
ว่าแบบว่าตกมาอีกแล้วเพิ่งจะวันเดียวเองแล้วถ้ามีเด็กเดินผ่านอะไรอย่างนี้
เพราะว่าลูกก็จะวิ่งเล่นอยู่แถวนี้แหละ
ชั้นสามของอีกสองห้องถัดไปอะค่ะ ใช่
แต่มีน้องคนนึงอะค่ะไม่ทราบเหมือนกันว่าคนไหนบอกว่าอะไรนะ
เห็นคนเดินมาแบบว่ารีบลงมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น่าจะเป็นคนเดียวกัน
เสื้อแขนยาวสีฟ้า ด้านร้อยตำรวจเอกรามน้อยสายอ๋องรองสารวัตรสอบสวน
สนสามเสนนะคะยังไม่ได้รับแจ้งข้อกล่าวหากับคนงานค่ะ
เพียงแต่ได้ลงบันทึกประจำวันแล้วก็ทำประวัติเบื้องต้นไว้ก่อน
เนื่องจากต้องหาพยานและก็หลักฐานเพื่อเอาผิดดำเนินคดีกับผู้ที่ก่อเหตุต่อไปค่ะ ครับ